ช่วงชิมสนั่นทอล์กสนุก

ที่ กินสปาเกตตี้ด้วยตะเกียบ
ไม่พี่ พี่ ว่ามันที่มันเข้ากันนะไม่ ได้นะ
ส้มตำพี่ยังกินด้วยตะเกียบเลย

พอเหลือถึงน้ำถ้าอยู่บ้านนะถ้าถ้าข้างนอกไม่กล้าทำนะ
ถ้าอยู่บ้านแบบเราตำเองเนี่ยนะมีครกดูดซืดแบบโอ้ยมีความ สุขเอาละ
แปลว่าไงเป็นรสชาติเป็นไงได้จริตไหม
โดนเลยหนึ่ง รสชาติเผ็ดนะครับความนุ่มความเหนียวของเส้นสปาเกตตี้ อ่าไม่มันจะ

เดี๋ยวถามหน่อยว่า อย่าง จอหอเนี่ย เราเรียกจอหอกยนนะ ครับ ครับผม
จอหอเนี่ยโอ้โหแบบว่าโด่งดังจุดๆๆๆความสามารถจุดๆ
ไม่คิดจะปั้น เด็กบ้างเหรอ รุ่นหลัง
ก็มาชกกรุงเทพแล้วค่าตัวเป็นหมื่นละ

ที่อยากชกมวยอยากเดินตามเรา อืมอืม
ก็เราก็ปั้นส่งแรงสนับสนุนไป

เขาก็อยากที่จะเป็นเหมือนเราเหมือนอา เหมือนน้า น้าเราเก่งจังอาเราเก่งจังก็เลยฝึกมวยให้เขาเขาก็มีความพัฒนาต่อเนื่องตอนนี้เขาเรียนอยู่มสามแล้ว ครับอายุ สิบห้า อืมอืม อืม เหรอเดี๋ยวพี่ถามหน่อยด้วยด้วยเตะ เตะมวยมากี่ปีแล้วชีวิตอะมวยไทยเนี่ยผมชกมาตั้งแต่แปดขวบ ตั้งแต่แปดขวบมาถึงอายุยี่สิบเอ็ดแล้วก็เลิกชกมวยไทยผันจากมวยไทยมาชกมวยสาก
แต่ผมชกมวยไทยมาสิบกว่าปีไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เพราะเราเราป้องกันตัวเราดี
แต่พอมาชกสมัครเล่น หลังจากที่เลิกชกมวยไทยเนี่ย

โหนกแก้มหัก เฮ้ย เดี๋ยวก่อนครับโหนกแก้มไปต่อยที่ อินเดีย
พี่เข้าใจนะพี่พี่เคยแขนหักพี่เคยขาหักเรารู้เขาดามเรายังไง

หัก แล้วค่ะ กระดูกเนี่ยมันยุบไปข้างหนึ่ง

คิดว่าต่อยมวยไม่ไหวแล้วก็คิดว่าจะเลิกครับ
แต่พอมันหายพักฟื้นสักสามสี่เดือนก็กลับมาชกใหม่
กลับมาต่อสู้ใหม่มาอยากจะติดทีมชาติ
ก็พยายามใหม่ก็กลับมาติดจนได้
โหนี่ถือว่าเก่งมากนะ
ต้องบอกว่านี่คือนักมวยรุ่นพี่แต่ตอนนี้เนี่ย
ไม่รู้นะหรือพี่ดูทีวีไม่ค่อยครบช่องก็ได้ครับ
มีความรู้สึกว่ากีฬามวยของเราน่ะ ค่อยๆลงไป
เพราะเขาจะเป็นกีฬาบอล วอลเลย์บอล อันนั้นน่ะสิ ใช่ ใช่ฮะ
แล้วจะทำยัง ไงให้มวยของเราฟื้นฟูขึ้นมา เมื่อ
เมื่อยุคสมัยก่อนเนี่ยมวยไทยเราเฟื่องฟูมาก

แล้วมันมีเหรียญทองมาทุกครั้งทุกสมัยไป

แต่พอหลังจากที่ผมได้เหรียญทองคนสุดท้ายเนี่ย

ในเรื่องเบนเบนไปเรื่องของกีฬาอื่นบ้าง
ใช่ ใช่ กีฬาของ ฟุตบอลกับวอลเลย์บอล
อีกอย่างหนึ่งกระแสมวยก็ drop ลงน้องๆก็ความพัฒนาต่อเนื่องก็น้อยลง
สมาคมมวยก็เปลี่ยนสมาคมใหม่ด้วยส่วนหนึ่งก็ทำ
ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นช่วงยุคของมันจริงๆ
มันแต่ละยุคแต่ละสมัยครับ
แต่ยังไงก็ฝากพี่น้องชาวไทยร่วมเชียร์และให้กำลังใจนักมวยไทยเราด้วย
เพราะที่สุดแล้วในการแข่งขันโอลิมปิก

ฟุตบอลวอลเลย์บอลก็ยังไม่ถึงครับ ครับ เหรอ
โอ้โหตายแล้ว ไม่รู้จะบอกใครนะคะ
เดี๋ยวบอกไปเรื่อยแล้วกันว่าจริงนะนะ
มวยไทยของเราน่ะเราต้องอนุรักษ์กันไว้นะ
ศิลปะ ของ ชาติเรานะ ทีนี้อะ เท่าที่พี่เคยสังเกตดูนะ ถูกต้อง ครับ ครับ
คุณจอหอ พี่ยอนอสังเกตดูเนี่ย นักมวยหลายๆท่านทีเดียวที่ ครับ ฮะ
เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเหมือนฮีโร่อะ ประสบความสำเร็จอืม
ได้แชมป์โลกได้อะไร แต่พอถึงชีวิตบั้นปลายน่ะ บางทีมัน ผมว่า
สงสาร ส่วนหนึ่งก็คือเพื่อนๆผมเองก็ชกมวยไทยแล้วค่าตัวเป็นแสนนะครับทุกเดือนทุกเดือน
ส่วนหนึ่งเราก็ไม่ได้โทษอะไรครับก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะโทษตัวเราเอง
หนึ่งเราความรู้น้อย อย่างคนที่ชกมวยมา เรียนน้อยแน่นอนเพราะชีวิตอยู่กับการชกมวย
แต่ผมโชคดีครับที่ผมชกไปด้วยแล้วเรียนไปด้วย
พอเรามีการศึกษาที่มันสูงขึ้น มี มีผู้ใหญ่ใจดีที่ให้คำปรึกษา
แล้วก็เอา แล้วก็มีตัวอย่างที่ดีให้เราเห็น แล้วก็เอาตัวอย่างที่ดีนั่นแหละ
มาใช้กับชีวิตประจำวันของเรา มาใช้กับการใช้ชีวิตของเรา

ไม่หมายความว่าตอนเป็นแชมป์โลกในเงินก็ไม่ใช่
น้อย ตอนเป็น แชมป์อะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่ ทำไมถึงได้ หายหมด เยอะก็เยอะ ใครก็แล้วแต่ที่ เป็น
ก็อย่างที่บอกครับว่ามันอาจจะส่วนหนึ่งเรื่องความรู้ วัยวุฒิด้วย
ไม่ได้เอาเงินไปต่อยอดเอางี้ดีกว่า ใช่

เอาไปพี่ยอนอเดี๋ยวไปกินไปเที่ยวกัน
อะอะอะเฮ เฮฮา ฮา เต็มที่ เฮฮา ไป
สุดท้ายแล้วก็เพื่อนฝูงก็หายไป
แต่เราเผอิญว่าเราโชคดีอย่างที่บอกว่าเรามีผู้ใหญ่ใจดี
ทำให้เราเอาเงินตรงนี้ไปต่อยอดได้
แม้แต่คุณ จอหอคุณจอหอไม่ธรรมดานะคะ
ต้องถามหน่อยใครชักนำเข้าสู่วงการบันเทิง
คุณจะหอในงานมากกว่าพี่อีกนะ

คือพี่เปิดดูช่องไหนเจอช่องนี้ก็เจอจอหอช่องนี้เจอจอหอมัน

ก็เชิญมาโชว์ตัวรายการพี่ยอนอ
เป็นเกรดเป็นอะไรเรียกเป็นแขกรับเชิญ ใหม่ๆ อืม

ที่ว่าเป็นคนที่แนะนำครับ
พี่นกกับป้าแจ๋วเลยคนแรกที่เอามาเล่น เอาไปทำอะไร

เอาไปเล่นซิทคอมก่อนป้าแจ๋วแล้วก็มี
แล้ว อีป้าแจ๋วเขาลวนลามไหมเขาชอบลวนลามนะ พี่นกก็แกน่ารักแกน่ารักครับ แกมีความสุขครับอยู่ใกล้ๆเราเราก็หุ่นดีก็มีความสุขจับนู่นนี่ แกก็มีความสุข มีรอยยิ้มครับ ชอบ ลวนลาม อืม เออ จับกล้ามปูอะไรเนี่ยเออ แต่ถามหน่อยเป็นนัก
มวยเนี่ยเล่นแต่เด็กอยู่แล้ว แปดขวบ ครับ ครับ
แต่พอมาเป็นนักแสดงสิ เราไม่เคยมีประสบการณ์มันยากไหมล่ะ เรื่องแรกที่เขาไปเล่น ไม่เคยเลยครับ ยากมากครับพี่
แต่เราพูดแบบหล่อๆไปงั้นเราเข้าไปเลยแบบ

ก็เลยรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นเรื่อยจากเรื่องแรกเรื่องที่สอง

ถามพี่ยอนอบ้างว่าเอ้ยเวลาที่เราจะพูดบทซึ้งพูดยังไง เออเออเอ
เราจะพูดตลกเราจะพูดยังไงดูจังหวะยังไง
กล้องดูยังไงเข้ามุมยังไงอะไรเงี้ย ก็ ศึกษาเออ เออ
และครั้งแรกที่เจอหนักๆในกี่เทคอะกี่กี่ครั้งที่

ประมาณสักห้าหกครั้งได้ครับ ห้าหก อ๋อเหรอ
ครั้งก็รู้สึกท้อเหมือนกันครับ

บทไหนในละครที่รับแล้วว่ายากยากอะยาก สุดบทอะไรบท
บทดราม่าร้องไห้

อยู่ๆผมเห็นเคยไปตุ๊กเล่นละคร
เห็นอยู่ๆน้ำตาไหลเงี้ย เขานึกถึงอะไร

คิดถึงอะไรถึงน้ำตามันไหลออกมา
แล้วชีวิตผมให้ผมร้องไห้ทำไม่ได้
ผมบอกผู้กำกับผมทำไม่ได้ครับผม ร้องไห้ไม่ได้อย่าอย่าอย่า คาดหวังกับ ผมนะ อ่า เออ เออ
คือทุกคนอะร้องไห้หมดในในเรื่อง นางเอกร้องพระเอกร้อง แม่นางเอกร้อง
แล้วเราก็เป็นน้องชายของแม่นางเอกก็ต้องร้องเพราะแม่เราตายในเรื่อง
อ่าอะแล้วทำไงล่ะ
ให้คิดถึงแม่ตาย อ้าวแม่ผมยังไม่ตายจะให้คิดถึงยังไงล่ะ
ก็คุยกับเขาว่าผมร้องไม่ได้แล้วพี่

พี่ตุ่มครับละครดีด้า ครับให้ ร้องไห้ อ๋อ
แล้วทำไง คุณแม่เป็นแม่ขวัญจิตศรีประจัน
ทำยังไงพี่ตุ่มเองจับเท้าแม่เองมาเลย

ไม่ต้องค่ะค่ะ นี่ถือว่าเท้า อิงอ
เราไปทำตรงนี้เรารู้สึกว่าเออใช่เราอะสนุก

พิธีกรออกนอกพื้นที่นะ ไปแบบ
ไปเจอชาวบ้านเจออะไรอย่างเงี้ยครับ สนุกอ๋อ

ใช่ครับคือชาวบ้านเห็นเราเราก็เล่นกับเราก็เราก็พูดคุยหยอกล้อ
มันจะเป็นอารมณ์แบบบ้านๆเลยงั้นชอบแบบนั้นครับ
ชอบแบบไหน คิดจะทำรายการเองไหม ครับ

เกือบเกือบเกือบสองขาแล้วนะ
ขาหนึ่งแค่อยู่ที่ยิมนะที่คุณทำอะ
ชอบนะแต่ผมไม่มีไอเดียในเรื่องของ
จะไปทำอะไรแต่ผมมีความคิดว่าอยากทำแบบนี้
เกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านชาวบ้านไป
ผมชอบเกี่ยวเรื่องวัฒนธรรม ประเพณีอะไรเงี้ย อย่าง กีฬาบ้านเรามีอย่างผีตาโขนอย่างเงี้ยดังๆเราก็ไปไปดูที่ผีตาโขนมาจากไหนประวัติแล้วเราก็ไปเล่นกับเขา อย่างวิ่งวัวลานวัวอะไรเงี้ยก็ไปเล่นไปแข่งแต่ชอบ ครับ เออดีนะดีดีโอ้โหโอ้โหในชีวิตข้างหน้าเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้ยังไง เพราะลูกก็ยังมีมีตัว เล็กกับตัวโตเออตั้งในชีวิตข้างหน้าก็ตั้ง ครับ ครับก็ ตั้งเป้าหมายในเรื่องของโฟกัสของครอบครัวก่อนนะครับให้ครอบครัวเนี่ยให้ลูก

สูงเราก็พยายามทำงานเก็บเงินเพื่อให้ส่งเขาเรียนก่อนให้สูงก่อน
ในเรื่องธุรกิจของเราเรื่องมวยก็ทำไปเรื่อยๆ
ถ้ามันดีก็จะอาจจะขยายสาขาต่อไป
พี่อวยพรนะเพราะตอนนี้จริง ๆ
ให้ให้เด็กเยาวชนหันมาเล่นหันมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะ ว่ากีฬามวยมันเป็นเป็นกีฬาประจำชาติไทย พี่ว่า มันดี
นะครับแล้วก็เราเป็นคนไทยก็อยากให้ร่วมอนุรักษ์

แม้กำลังมันกำลังมันกำลังมันเบื่อจริงๆ
เดี๋ยวออกไปคุยกับคุณสมจิตข้างนอกออกไม่ต้องแล้ว
ขอบคุณ มากๆ ขอบคุณ น้อง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ

โทษค่ะหมายความว่าน้องน้องรักจะไปไหนก็ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ Order by You ค่ะ
จะบอกว่าวันนี้จะเป็นครัวซองนะคะ
แล้วก็ใส่ไส้เป็นไก่กะเพรานะคะ